ห้องนอนสามห้องน้ำค่ะ พื้นที่ ฮะ ฮะ ฮะ อันนี้นะคะ
ผู้เช่าติดวอลเปเปอร์เองค่ะ ไม่ได้ขออนุญาตเราเลยนะคะ
โอ้โห ติดติดเป็นลายไทยเลยนะคะ นะโม
มีป้ายอะไรไม่ทราบค่ะภาษาจีนค่ะ ติดอยู่หน้าห้องนอนดิฉันนะคะ
ทำไม่ได้ขออนุญาตเลยค่ะ ออกก่อนกำหนดอย่างนี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงต่อเลยนะคะ
นี่เป็นลายอย่างนี้เลยค่ะ ห้องนอนดิฉันค่ะ
อยู่ไม่ได้นะคะ อย่างนี้เวียนหัวค่ะ คงจะต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวๆค่ะ
เจอผนังสีดำก่อนก็รู้สึกตกใจอะค่ะ ก็ตกใจอะเพราะมันเป็นสีดำอะค่ะ
ครับ แล้วพอ แล้วพอเดินเข้าไปก็มีเป็นรูปเรือหงส์รูปเรือสุ สุพรรณหงส์ อืม
ก็รู้สึกโอ้โหนี่มันก็แดงหันไปอีกด้านนึงมันก็เป็นอีกลายนึง อืม
ซึ่งเป็นลายเทพนม มันก็ ก็ตกใจมากอะค่ะ ครับ ตอนนั้นมันยังแปลความไม่ออกว่ามัน เออ
มันคืออะไร รูป เอ่อรูปแต่ว่ามันคลับคล้ายคลับคาเนี่ยอืม
ยังไม่กล้าแบบตัดสินใจ มันก็ตกใจอยู่หรอก แต่แต่ ในส่วนของพี่ยังไม่ได้ไปนึกถึงเลยนะคะว่าลายมันไปเหมือนกับอะไรอะ อา
รู้แต่ว่ามันเป็นสีแดงซึ่งมันผนังสามด้านมันไม่เหมือนกันก็รู้สึก ก็รู้สึก
ตกใจแต่ว่าไม่ได้คิดไปถึงไปไกลขนาดนั้น พอลงไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นมาดู
ก็เห็นเป็นสองล้านก็ตกใจยังขำเลยบอกอุ้ยคลิปแค่นี้ทำไมแบบ
เค้าพูดคุยกันไปทางไหนบ้างอะครับ
คือลายเทพนมมันก็เหมือนลายที่ติดโลงศพอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เราเราอ่านดูแล้วก็เอ๊ะแต่ทีเนี้ยเราก็อยากจะรู้
เพราะว่าหลายคอมเมนต์เขียนอย่างเงี้ยบางบางบาง
บางคนก็บอกว่าสวยดีแปลกดีเอาเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็มันก็เป็นไปตามนั้นจริงแล้วก็เออก็ขำๆอะค่ะ
ปรับปรุงห้องหรือจะทำอะไรก็ควรจะต้องแจ้งเจ้าของห้องก่อนนะ คะ อืม
เราควรจะต้องมาคุยกันก่อนว่าจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างเงี้ยมันเกิดความเสียหายขึ้นมันมันคือมันเสียเวลา
คือเขาย้ายออกไปแล้วแล้วแทนที่เราจะได้เข้าไปใช้ห้องได้เลย
เข้าไปปล่อยขายปล่อยเช่าได้เลย แค่ทำความสะอาดอย่างเดียว
มันก็คือทำให้เสียเวลามากอะค่ะ อื
แล้วก็เสียเงินด้วย เพราะออกก่อนนี่มันก็คือเสียโอกาสอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แทนที่จะได้อยู่ ตามสัญญาครบหนึ่งปีอะมันก็ คือเสียโอกาสอะค่ะ อืม ครับ อืม ก็คืออยากให้เห็นเห็นใจเนาะ ก็อยากจะให้ ผู้เช่าค่ะ
อยากให้ผู้เช่าทำตามสัญญาหน่อยหรือถ้าจะทำอะไรก็มาคุยกันหน่อย